สุดท้ายน้องจมน้ำเสียชีวิตนะคะ

พอเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งว่ามีเด็กจมน้ำเสียชีวิตอยู่ในสระน้ำ
ของบ้านที่เป็นภูวิลล่าที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรีเนี่ยนะคะ
แล้วพอไปถึงเนี่ยก็ได้คุยกับทางเหมือนกับคนดูแลภูวิลล่า
เป็นคนไปเจอน้องวัยเจ็ดขวบคนนี้เป็นคนแรก
นี่ค่ะพี่ผู้หญิงคนนี้บอกว่าช่วงบ่ายเนี่ยนะ
ยังเห็นว่าน้องวัยเจ็ดขวบน้องสุรศักดิ์เนี่ยนะ
วิ่งเล่นอยู่ในหมู่บ้านนี้อยู่กับคุณยาย
พอตอนประมาณห้าโมงเย็นนะคะเข้ามาทำความสะอาด
แล้วเจอน้องอยู่ในสภาพคืออยู่กลางสระน้ำเลย
ตัวลอยขึ้นมาแล้วค่ะหัวเนี่ยจมอยู่ในน้ำนะคะ
ทีนี้พอเห็นแบบนั้นก็รีบไปลากตัวน้อง
มาไว้ที่ขอบสระก่อนแต่ตอนนั้นน้องไม่หายใจแล้วค่ะ
ทีนี้ก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาตรวจสอบค่ะ
ส่วนทางด้านคุณพ่อของน้องสุรศักดิ์คุณพ่อขวัญชัย
คุณพ่อบอกแบบนี้พ่อออกไปทำงานทุกวันนะ
พอพ่อกลับมาปกติก็จะเห็นว่าน้องอะ

ซึ่งวันนี้ก่อนที่จะไปหาหมอที่โรงพยาบาล
ยังเห็นอยู่เลยตอนบ่ายเย็น
ลูกชายก็ยังวิ่งเล่นอยู่สักพักเดียวอะค่ะ
แฟนโทรมาบอกบอกว่าลูกจมน้ำเสียชีวิตแล้ว
ตอนนั้นตกใจมากค่ะรีบกลับมาดู
ก็คาดว่าลูกชายน่าจะแอบปีนเข้าไป
เล่นในบ้านหลังนี้แล้วก็คงจะพลัดตกน้ำเสียชีวิตนะคะ
ตำรวจก็มีการบันทึกภาพในจุดที่เกิดเหตุนะคะ
แล้วก็ให้กู้ภัยนำร่างส่งชนะสูตร
เบื้องต้นที่โรงพยาบาลเพื่อที่จะดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
เอาจริงคุณผู้ชมที่ผ่านมาเราก็อาจจะเตือนกันนะ
แล้วมีเด็กเล็กไปด้วยอันนี้ต้องระมัดระวังให้ดี
เพราะว่าบางทีพอประตูเปิดไปเด็กเขาเห็นสระน้ำวิ่งไปทันทีเลยค่ะ
แต่กรณีนี้คือน้องก็โตแล้วประมาณนึงนะเจ็ดขวบแล้ว

ใช่ค่ะแล้วก็ไปเล่นน้ำจมน้ำเสียชีวิตแสดงความเสียใจด้วยนะคะ